คดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ
คือเมื่อวานเนี้ยมีชาวบ้านไปเจอศพสองศพนะ
เป็นผู้ชายถูกมัดติดกันด้วย

ในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
สองศพนี้นอกจากถูกมัดติดกัน
ยังมีร่องรอยลักษณะเหมือนถูกเผา
คือคนร้ายคงตั้งใจเอาศพมาทิ้งแล้วก็เผาอำพลาง

ตอนที่ไปตรวจพิสูจน์เมื่อวานเนี่ยต้องกางร่มกางร่มอะ

ก็คงจะเผาแล้วไปแล้วจังหวะ
ฝนลงมาก็เลยดับไฟไป
ก็เลยศพก็เลยเนี่ยฮะชาวโม่งชาวบ้านไปเจอ

เมื่อวานก็เห็นศพกันก็แบบโอ้โหมันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ใช่แล้วก็ไปทิ้งอยู่ใกล้เป็นบ่อขยะ
สุนงสุนัขก็แทะศพอะไรแบบนี้
กะว่าไม่ให้มีใครเห็นนะ
สุดท้ายฮะมีคนไปเห็นจนได้นะครับ
ไปพบศพเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับ
มีศพวัยรุ่นชายสองคนถูกทิ้งที่ชายป่า
ข้างบ่อขยะเทศบาลนครหาดใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ตอนที่ชาวบ้านเขาไปเจอทีแรกเขาไม่กล้าเข้าไปดูนะ
เขาก็รู้แล้วกลิ่นเกลิ่นอะไรก็ออกมา

ตำรวจมาตรวจสอบพบว่าสองศพนี้ถูกฆ่าแล้วก็มัดแล้วก็เผารวมกันนะครับ
แต่ว่าเผาไม่หมดนะฮะเพราะว่าฝนตกมาไฟก็ดับเพลิงไปก่อนนะครับ
แล้วก็มีสุนัขที่บ่อขยะก็เริ่มมาแทะศพแล้ว
ช่วงที่ไปก็ฝนตกด้วยก็เก็บหลักฐานได้เพียงบางส่วนนะครับ
แต่ตรวจสอบแล้วนะครับสองศพนี้
คือนายอนุชาสุภานิษฐ์หรือในปุ่นอายุยี่สิบเจ็ดปี
ส่วนอีกศพนึงนะฮะคือนายประเสริฐธรรมรักษาหรือว่าในบอยอายุยี่สิบปี
นี่ครับสองศพนี้นะครับ
นายอนุชาอายุยี่สิบเจ็ดนายประเสริฐชื่อเล่นชื่อบอยอายุยี่สิบ
ทั้งนายอนุชาและนายประเสริฐ ส่วนผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
เข้าที่ศีรษะจนศีรษะเนี่ยผิดรูปแล้วมีรอยไหม้อยู่ที่บริเวณศีรษะด้วย
ส่วนนายประเสริฐหรือนายบอยมีรอยถูกยิงเลยนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนตอนนี้ยังไม่ทราบชนิด
กระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดแล้วเข้าแขนขวาหนึ่งนัดนี่ครับ
เช้าวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้เก็บได้บางส่วนเนื่องจากฝนตกตลอด
วันนี้ต้องไปเก็บเพิ่ม ไปเก็บหลักฐานจุดที่พบศพเนี่ย
พบว่าในรัศมีร์โดยรอบห้าสิบเมตรที่ไปใช้เครื่องสแกนโลหะ
คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีหลายอย่างนะครับที่ตกอยู่ในกองเท่าฐาน
อย่างเช่นมีดพกสองเล่มยาวประมาณห้านิ้วหนึ่งเล่ม
ยาวสามนิ้วหนึ่งเล่ม มีพวงกุญแจที่มีกระสุนปืน
ขนาดสิบเอ็ดมมแขวนอยู่ มีไม้ไผ่ที่คาดว่าใช้เป็นเชื้อ
เพลิงแล้วก็มีท่อนไม้วางทับบนไม้ไผ่อีกทีหนึ่งด้วยมี
เบาะลมด้วยนะครับคาดว่าคนร้ายใช้ห่อหุ้มศพมา ก่อนเอา
ทิ้งเอามาเผา แล้วมีร่องรอยล้อรถด้วยคาดว่าเป็นรถที่
ขับเข้ามาเอาศพมาทิ้ง เพื่อเอามาเผาตรงนี้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐาน
ว่าคนร้ายคงจะทำร้ายทั้งคู่จนเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วเอา
ศพยัดใส่เบาะลมนะ
เพื่อที่จะได้อำพลางเรื่องรอยเลือดด้วยเอาใส่รถกระบะ
แล้วขับเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ จากนั้นเอาศพทิ้งลงพื้นแล้ว
มัดติดกัน เพื่อจะเผาโดยใช้ไม้ไผ่วางทับศพ แล้วเอาท่อนไม้
วางทับไม้ไผ่อีกทีนึง ก่อนจะจุดไฟเผาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้สภาพศพในคืนเกิดเหตุที่ไปเจอเนี่ย
เป็นลักษณะนอนหงายถูกมัดด้วยเชือกผูกติดกัน
มีไม้ไผ่วางทับแล้วคนร้ายเนี่ยเผาไปแล้ว
เผาไปแล้วเพราะว่ามันมีลักษณะของศพที่ถูกไหม้ไปแล้วนะ
แล้วบางส่วนก็ถูกสุนัขกัดไปแล้ว
แต่ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายที่ใช้ไม้ไผ่เผาเนี่ย

มีท่อนไม้ทับไม้ไผ่อีกทีนึง
กะไว้ไม่ให้ไม้ไผ่เนี่ยแบบกระดงกระเด็นอะไรไปไกลนะ
แต่คาดว่าคนร้ายอะนะจังหวะที่เผาไปเนี่ย
อาจจะไม่ได้อยู่รอดูด้วย คงจะรีบหนี
ฝนตกฮะ ฝนตกตลอดในพื้นที่เนี่ยตกมาหลายวันแล้ว
ไฟก็เลยเผาไหม้ไม่หมดก็เลยทิ้งร่องรอยเอาไว้

แต่ในช่วงที่เกิดเหตุคาดว่าช่วงที่มาก่อเหตุเนี่ย
อาจจะมีการยิงอะไรกันเกิดขึ้นด้วย
เพราะมีลักษณะคล้ายเสียงปืน
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเสียงปะทุ
บริเวณจุดเกิดเหตุนะแต่ก็ไม่ได้เอกใจนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมักจะมีคนเข้าออกเป็นประจำ
ทิ้งขยะมาหาของป่าก็มีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าถือว่าสร้างความสะเทือนขวัญมาก
จนตอนนี้ชาวบ้านไม่กล้าไปกรีดยางกันแล้วนะเรื่องนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับไล่กันให้ต่อจนจบเลยนะฮะคดีที่นายอนุชาหรือว่าในปุ่น
วัยยี่สิบเจ็ดปีกับนายประเสริฐหรือว่าในบอยวัยยี่สิบปีนะครับถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ถูกมัดศพรวมกันแล้วก็เอาไปเผาในพื้นที่ ข้างบ่อขยะเทศบาลนครหาดใหญ่
นะตอนนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วนะเดี๋ยวท่านรอติดตามนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก่อนที่จะมีคนมาพบศพได้ยินเสียงคล้ายคล้าย
เสียงปืนดังขึ้นอืมแต่ไม่รู้จะเป็นเสียงปะทุจากการเผาศพแถวนั้นหรือเปล่านะ
คือเขาพยายามเผาอำพลางแต่ว่าศพไหม้ไม่หมดเพราะฝนตกมาตลอดนะครับ
เดี๋ยวฟังชาวบ้านนะฮะที่ให้ข้อมูลกับเราไว้นะครับ
ครั้งเดียวค่ะเพราะว่าน้องก็ร้อง เพราะตอนนั้นหมาอะไรมันก็เห่าไม่มีค่ะ
ไม่มีเสียงคนไม่มีเสียงอะไรค่ะเพราะว่ามันดังไกล
วันนี้เราได้คุยกับพ่อของนายประเสริฐหรือว่านายบอยวัยยี่สิบปี
หนึ่งในสองศพที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าเขากับลูกชายไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
เพราะว่าต้องไปทำงานต่างพื้นที่ ก็เลยสร้างบ้านไว้ให้ลูกชายสองคนคนละหลัง
แต่ว่าลูกชายคนเล็กก็คือในบอยเนี่ยเขาติดย่ามักจะไปอยู่กับย่าบ่อยนะ
ลูกชายคนเล็กอีกคนนึงนะเขาติดย่าไปอยู่กับย่าบ่อย
แต่ว่าในบอยเนี่ยเขาเลยอยู่บ้านคนเดียวบอยนี่เป็นลูกชายคนโตนะครับ
ซึ่งบอยเนี่ยเขามีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้างก่อนเกิดเหตุพ่อบอกว่าไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่าลูกชายจะเกิดเรื่อง
เย็นวันเสาร์ที่ผ่านมายังโทรศัพท์ไปคุยกับลูกชายยังบอกลูกเลยว่าเออลูกอย่าดื้อนะ
เพราะรู้ข่าวมาว่าลูกชายเนี่ยเกเรติดเพื่อนแล้วก็ไปมั่วสุมยาเสพติด
ตอนนั้นบอยก็รับปากว่าจะไม่ดื้อนะแล้วก็ไม่คิดว่าครั้งนั้นจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะมีคนไปเจอศพลูกเย็นเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์
พ่อบอกว่าตอนแรกที่เห็นข่าวไม่คิดว่าเป็นลูกชายเพราะ ลูกไม่น่าจะมีเรื่องกับใครจนถูกฆ่าขนาดนี้
แต่พอไปเห็นสภาพศพลูกชายเข่าแทบสุด ยังดีที่ตอนไปเจอศพ ที่ศีรษะที่ใบหน้าของลูกเนี่ย
คือยังยังพอที่จะมองเห็น แล้วก็รู้ว่าเป็นลูกชายยังพอเห็นหน้ากันได้
ไล่เรื่องอยู่วะ มันจะยุ่งเรื่อง ยามังไงบางประดามันนั่นนะพอเห็นข่าวปั๊บกะกับผมไม่นึกลาว่าเป็นลูกผม กับผมไม่ได้เล่ไรแต่ว่ามี หน่วยกู้ภัย ส่งภาพหมายเล่ ว่า อ่าไอ้บอยอยู่บ้านไหมอะไรมันเนี่ยนะลองโทษเล่โทษไอ้บอยติดไหม กับผมโทษไม่ติด ถึงประตรงภาพหมายเล่ผมเล่ถึงผมว่า
นี่คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับได้ไปดูที่บ้านของนายบอยนะ
น้าชายก็พาไปดูหลังเนี้ยฮะ ก็พบว่า ถูกล็อกจากด้านในนะครับ
บ้านถูกล็อกเอาไว้ ญาติได้พาตำรวจไปตรวจสอบในบ้านด้วย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรในบ้านนะครับน้าชายบอกว่าปกติถ้าหลานชายจะออกจากบ้านหลายวัน
หลานจะล็อกแม่กุญแจหน้าบ้านแต่นี่หลานออกจากบ้านแล้วหายไปสองสามวัน
ไม่ได้ล็อกกุญแจบ้านด้วยเชื่อว่าวันที่หลานออกไป
แสดงว่าต้องมีเพื่อนหรือใครแบบมาเร่งให้รีบออกไปด้วย
เพราะว่าปกติแล้วหลานชายมีจักรยานยนต์เพื่อนเพื่อนที่ไม่มีรถเนี่ย
มักชอบมาหา แล้วขอให้พาไปไปที่นู่นไปที่นี่ตลอดนะครับซึ่งหลานชายไม่เคยปฏิเสธเชื่อว่า หลานชายอาจจะไปกับเพื่อน
แล้วโดนหางเลขลักษณะแบบตกระดายพลอยโจรโดนไปกับเขาด้วย
ส่วนในปุ่นที่เสียชีวิตพร้อมกับหลานชายนะฮะน้าบอกว่าน้าก็รู้จักนะ
เพราะเคยทำงานที่โรงงานแปรรูปไม้ยางพาราด้วยกัน
ตอนนั้นในปุ่นเคยถูกจับคดียาเสพติดขณะทำงานเลยนะ
ก็เลยถูกไล่ออกจากงานไป ที่มารู้จักสนิทสนมกับบอยหลานชายนะ
น้าไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าหลานมีเพื่อนเยอะ
วกกับช่วงหลังถูกพ่อต่อว่าไม่ให้พาเพื่อนมามั่วสุมที่บ้าน
กับเพื่อนก็เลยไปมั่วสุมกันที่อื่นแทน
ตำรวจได้เข้าไปจับแบบนี้แล้วก็เขาก็ออกไป
เหมือนคล้ายเขายุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาอยู่แล้วครับน่าจะประมาณนั้นครับ
แต่ว่าคือเราไม่เคยเห็นว่าเขามาหาหลานเราใช่ไหม
ว่าเขาเป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ยมารู้อีกทีก็

ทีนี้ทางฝั่งญาติของนายอนุชาหรือว่าในปุ่นเนี่ยนะครับ
ป้าของในปุ่นบอกว่าเมื่อวันเสาร์หลานชายเนี่ยสั่งเข้ากล่องมาสี่กล่อง
แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปกินกับใครที่ไหนนะครับแล้วหลานก็ออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาบ้านเลย
มารู้ว่าเมื่อวานเนี่ยค่ำวันอาทิตย์เนี่ยเอาถูกฆ่าตายเป็นศพในป่า
ป้าบอกว่าหลานชายเป็นคนติดเพื่อนแต่ป้าก็ไม่ค่อยรู้จักเพื่อนของหลาน
รับว่าที่ผ่านมาหลานติดยาเสพติดแต่จะไปขัดแย้งผลประโยชน์กับใครหรือเปล่า
ป้ายืนยันว่าหลานเนี่ยน่าจะแค่เสพไม่ได้ขาย
เพราะถ้าหลานขายยาเสพติดค้ายาเสพติดด้วย
คงมีเงินซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อรถจักรยานยนต์ขี่เองไปแล้ว
ไม่ต้องไปรบกวนเพื่อนให้เพื่อนมารับแบบนี้
เขาทำได้สามพันเขาก็จะให้ป้าสองพันห้า กระติดกระเป๋าเขาเทียมสี่ห้าร้อย แต่นั่นแหละที่ป้าไม่สงสัยว่าเขาจะไปเล่นยาเล่นอะไรนั้น
เพราะเราไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เขาไปทำอะไรเราไม่รู้
คือเขาก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
ไม่เคยมีใครมาบอกว่าเออปูนมันมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้นะ
ไม่มีไม่มีเลยเขายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วไม่เคยมีเลย
ไม่เคยว่าจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่มี
จากการตรวจสอบประวัติคดีของนายอนุชานะครับ
เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดในสามพื้นที่
คือสพทุ่งลุงที่คลองหอยโข่งแล้วก็สพหัดใหญ่นะฮะที่สงขลา
ส่วนนายประเสริฐ ไม่มีประวัติคดีนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์

ก็เลยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปทั้งคู่
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะเหตุการณ์เนี้ยมีคนร้าย
ร่วมกันก่อเหตุสามคนครับจับได้แล้วสองคน

ชื่อว่าในเอ็กซ์ครับในเอ็กซ์คนนี้คือ
มือยิงในบอยนะคะคือคนที่จับได้เนี่ยตำรวจ
บุกไปถึงบ้านครับนายวิรัติแก้วทองพันธ์หรือแววอายุสามสิบห้าปี
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยจนตำรวจตามไปถึงบ้านก็เพราะว่าไปเจอรถจักรยานยนต์ของในบอยผู้เสียชีวิตอะ อ่า
จอดอยู่ในคอกวัว เจอรถกระบะต้องสงสัยหนึ่งคันคาดว่าใช้เคลื่อนย้ายศพ นี่นะคะ อ่า ครับ
จักรยานยนต์กับรถกระบะ แต่ตอนนี้ ในแววยังปฏิเสธนะคะ
แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุบันทึกภาพรถกระบะคล้ายกับคันนี้เลย
ที่จอดอยู่ที่บ้านของในแววอะ ขับไปใกล้ใกล้กับบ่อขยะ เมื่อวันอาทิตย์ ครับ
แล้วรถเหมือนกันไปจุดที่เจอศพอะ ระหว่างไปจับเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้กลิ่นคาวเลือดด้วยก็ตรวจดูรอบรอบบ้านของในแวว
เจอกองเลือดด้วยอะค่ะมีการกลบดินเพื่ออำพราง
เจอกองไฟเหมือนกับเพิ่งก่อไฟได้วันสองวันอะเจอไม้เทียม
แต่ในแววอ้างว่าก็ไม้เอาไว้ก่อกองไฟให้กับวัวอ้างแบบนี้นะคะ
ท่อนไม้เขียนด้วยช็อกเขียนว่าออสไม่เคยจับใครเลยนะครับ
แต่แววบอกว่าก็ไม้ก็อยู่แถวบ้านนี่แหละตอนที่ตัดสินใจจะเผาร่างอำพราง
เอาไม้อันนี้ไปด้วยไปวางทับไม้ไผ่อีกรอบ ครับ
ในแววอะสุดท้ายนะอ้างไปอ้างมาอ้างโน่นอ้างนี่สุดท้ายสารภาพ
เอาเลยฮะ อ่า โอ้โห อืมสุดท้ายสารภาพ ว่าผมฆ่าทั้งสองคนจริงๆ นี่
ใช้ปืนยิงแล้วเอาศพไปเผาอำพรางครับในแววอะเป็นคนยิงในปูนค่ะ
อืมเพื่อนอีกคนชื่อในเอ็กซ์ ในเอ็กซ์เป็นคนยิงในบอย
แล้วก็ขับรถเอาทั้งสองคนไปเผาอำพราง มีคนร่วมก่อเหตุอีกคนนึง
ชื่อว่าในบ่าว ในบ่าวช่วยตัดไม้ไผ่ อ๋อมีอีก อื
ไปกองกองกองแล้วก็จุดไฟเผาอะในบ่าวก็จับได้แล้วนะคะ ครับ
แต่ในแววยังให้การสับสนเรื่องของเวลาที่ก่อเหตุค่ะ
ไม่ตายตรงนี้สองคนเลยใช่ไหม นะ ยิงทั้งสองคนเลยว่ายิงคนเดียว
ไม่ว่า อีกคนนึงอีกคนนึงยิง อีกคนนึงทำยังไง
คนละนัดเป็นไม้อะไร อ๋อ ไม่เคยจบกับใคร
ไม่เคยจบกับใครไม้จริงเนี่ยเอามาจากไหน อยู่ที่นี่ เหรอ?
ตอนนี้ก็เลยจับได้สองคนคือในแววคนนี้กับในบ่าว
คนที่ตัดไม้ไผ่นะคะครับปมเหตุค่ะมาจากเงินสามหมื่น
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนว่าเงินสามหมื่นนี้เป็นเงินของใคร
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในแววไปสอบปากคำที่โรงพักในแววก็ไม่ได้มีสีหน้ากังวลอะไร
ยิ้มให้กล้องแบบนี้ค่ะ นี่ โอ้โห เออ เออแล้ว จริงค่ะ ฆ่าคนมาเนี่ย เออ
แบบนี้ค่ะ ยิงคนตายแล้วเอาศพไปเผาด้วยไปทิ้งด้วย แล้วยิ่งกว่านั้นอีกนะ
คุณภาคภูมิเพราะในแววคนนี้นะเคยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เสพยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
คดีฆ่ายัดท่อ นายพีรณัฐชุมทองหรือโอ๊ต สายของตำรวจปราบปรามยาเสพติด อืม
เมื่อสิบสี่มิถุนายนแต่คดีฆ่าสารยกฟ้องเอาไว้ สารชั้นต้นนะ
โอ้โหถึงว่า หลายคดีไงประวัติอะ ดูยิ้มแบบเลือดเย็นเหลือเกิน ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย
เป็นรอยยิ้มที่ดูแล้วแบบ นี่ค่ะ อืม นี่เข้าคุกไปก็ไม่รู้ว่า
จะสำนึกหรือว่าสะทกสถานอะไรหรือเปล่า แต่นี่คือฆ่าคนตาย ค่ะ จริง